ยังคงเป็นเรื่องราวของการช่วยเหลือกันในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ
โดยเฉพาะพี่บินพี่เอกพันธ์ลงพื้นที่ไปช่วยใครต่อหลายต่อหลายคนเลยนั่นเองนะคะ
อย่างล่าสุดที่หลายคนแชร์กันเยอะเลยค่ะเป็นเคสที่บังเอิญไปเจอนะคะ
อดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคุณแสงสุรีรุ่งโรธค่ะตอนนี้โอ้โหจากภาพที่เห็นนี้นะคะ
การเข้าไปช่วยเหลือในครั้งนั้นนะคะก็เลยทำให้มีการช่วยเหลืออื่นตามมาอีกมากมายเลยค่ะ
คุณเอกพันธ์ค่ะเพื่อเป็นการแสดงความจำนง
ในการจะให้ดูแลรักษาดวงตาของคุณแสงสุรี
ให้กลับมามองเห็นชัดเจนอีกครั้งนะคะ
นอกจากจะขอบพระคุณคุณหมอที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแล้วนะคะ
คุณแสงสุรีเองบอกเลยว่าทราบซึ้งในน้ำใจ

เป็นเหมือนพระเหมือนเทวดามาโปรดเลยล่ะค่ะ

ที่จะให้ผมน่ะได้มองเห็นอีกชีวิตหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งคุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับ
แล้วก็คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ
ซึ่งช่วยเหลือผมน่ะครั้งนี้นับว่า
เหมือนเทวดามาโปรดจริงๆให้ของไปกินครับ
แล้วก็ให้เงินเอาไว้ซื้อ
ซื้อยาให้ซื้ออาหารกินด้วยนะครับเพราะช่วงนี้ผมไม่มีงานเลย
ซึ่งพี่บินเองนะคะหลังจากที่ได้ลงพื้นที่ไปเนี่ย
ก็บอกว่ายังมีคนบันเทิงรุ่นเก่าที่เกิดความระกำลำบาก

หากว่าใครอยากได้รับความช่วยเหลือตนเองพร้อมจะช่วยเต็มที่ค่ะ
แล้วทีนี้ค่ะมันก็เลยมีดราม่ามาต่อเนื่องจากการเจอกันของพี่บิน
แล้วก็คุณแสงสุรีด้วยนะคะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า
จริงแล้วเนี่ยคุณแสงสุรีจนไม่จริงบ้างสร้างภาพบ้าง
ทำตัวเองให้ดูลำบากนะจริงก็ยังมีเงินมีกินมีใช้อยู่
บางคนบอกว่าแล้วตอนรุ่งเรืองเนี่ยตอนมีเงินเนี่ยทำไมไม่รู้จักเก็บล่ะ
พอลำบากก็มาร้องขอคนบริจาคแบบนี้ค่ะ
คุณแสงสุรีบอกว่าสมัยก่อนตัวเองได้เงินเป็นค่าจ้างร้องในวงเท่านั้นเอง
เป็นส่วนแบ่งจากการขายแผ่นเสียงนะฮะ
ส่วนแบ่งจากการขายแผ่นเสียงเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ
คือได้แค่ค่าจ้างเวลาขึ้นร้องเพลงแค่นั้นเองนะฮะ
ชีวิตเนี่ยผ่านจุดเฟื่องฟูมาแล้วก็จริง
เงินใช้ในการดำเนินชีวิตไปหมดแล้วค่ะ
ที่ผ่านมาพยายามหาเลี้ยงชีพด้วยการรับจ้างร้องเพลง

แม้ว่าตอนนี้รายได้อะไรไม่ได้มีอะไรมากมาย
ตัวเองก็ไม่ได้คิดขอรับบริจาคจากใครค่ะ
ผมได้แค่ค่าร้องในวง
ผมไม่ได้เปอร์เซ็นต์เทปไม่ได้เปอร์เซ็นต์ซีดี

มันคือคือที่หาว่าผมไม่เก็บก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ครับ

บางคนที่เขาดังแล้วก็ออกจากวงในทุน

ผมทำไม่ได้เพราะมีสัญญาผูกมัดกัน
ณตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เขาไม่กล้าเปิดเผยเนี่ย
อาจจะมีระดับในการอายในสังคมนะครับผม
ผมเคยเคยผมไม่ไม่เอ่ยชื่อผม

ผมเห็นว่าอย่างน้อยคนวงการบันเทิงด้วยกันเนี่ย
มันต้องมีคนเข้าไปหยิบยื่นไป
ไปช่วยเหลือให้ทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น
เพราะอย่างน้อยผู้นี้เป็นผู้ที่ทำให้เรามีความสุข

บอกว่าเพลงดังของคุณแสงสุรีเนี่ยเพลงเมื่อก่อนเลยฟังปุ๊บ
หลายคนจำได้แน่นอนรักสาวเสื้อลายนั่นเองค่ะ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะคะทุกภาคส่วนด้วย